โอ้ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าต้องต้องยอมรับว่านี่เป็น
เป็น flight ที่เหมือนกับว่าทำให้อะทั้งคุณ
ที่มันเป็นที่มันเป็นปัญหาตอนนั้นทำให้เหมือนกับต้องเกิดการ rematch กันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันคือมันเหมือนจะเหมือนเป็นมลทินเล็กๆน้อยๆของเขาที่ถูกนักมวยไทยที่แทบไม่เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนเนี่ย

ไฟนี้ผมว่าเรามีแต่ได้กับได้ในมุมนั้นนะว่า
กระแสโลกมองว่า เราน่าจะแพ้
แต่ผมไม่คิดว่าเราจะเราจะแพ้ง่ายอะไรขนาดนั้น
ผมว่าเราเราก็มีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้เหมือนกัน

เพราะว่ามันเคยพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำได้ในตรงนั้น
แต่ว่าเราคราวนี้ กลไกหรือกฎกติกาเกมเนี่ย
เพราะฉะนั้นทางทีมงานของทางฝั่งเพชรยินดี
เขาก็ต้องเหมือนกับเตรียมพร้อมตรงนี้ไว้อย่างมาก
ที่คนมักจะมองว่าเครื่องร้อนช้า
ในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเน้นต่อย
เนี่ยออกไปเพราะฉะนั้นจังหวะการต่อสู้
ซึ่งเป็นลักษณะที่มวยไทยเนี่ยไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการรับมือ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนักมวยไทยมักจะ
เขาเรียกว่ายังไงนะมีมีความอึดทรหดเป็นอย่างมาก
เขาไม่ได้ผ่านประสบการณ์การฝึกที่มักจะเข้มข้นและโหดในระดับที่เราผ่านมา
เพราะฉะนั้นแบบภาษาไทยจะชอบบอกว่ากระดูกมวยเนี่ย

แต่ว่าเปโตรเชียนน่ากลัวน่ากลัวตรงที่ว่าเป็นนักสู้ที่ เขารุกก็ได้เขารับก็ได้
ทำให้เขา เหมือนกับว่าเป็นเป็นหนึ่งใน ในนักสู้ที่ที่ต่อกรยากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวเลย
ความเจนสังเวียนเจนกฎกติกาของเขาเนี่ยทำให้เขามีแต้มต่อเราเยอะ
ถ้าเรา ทีมของเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์และมองเห็นจุดอ่อนบางส่วนของเกมเปโตรเชียนได้เนี่ย
ผมเชื่อว่าทางทีมของคุณโบ๊ทก็น่าจะมีกลยุทธ์ในการต่อสู้ตรงนั้นได้